นอกจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว
นะคะตามต่างจังหวัดประชาชนคนไทยก็ร่วมกันค่ะ
ตักบาทเพื่อถวายพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสครบรอบ๑ปีวันสวรรคต
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่ามกลางความโศกเศร้าและความจงรักภักดี
ที่วัดดอนมูลตำบลดูใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
นายสุรพลวงศุกร์พิสารในอำเภอเมืองน่าน
นำเหล่าประสบกรณิกรข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า

เพื่อถวายพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปี
วันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยมีพระครูสิรินันทวิทย์เจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
ขณะที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชรอำเภอเมือง
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เก้ารูป
โดยมีนายศิวะแสงมณีที่ปรึกษารัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี
ขณะที่ประชาชนที่ร่วมพิธีต่างนำพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขึ้นไว้เหนือศีรษะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณเป็นล้นพ้น
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนำชาวโคราชกว่า ห้าร้อย คน
พร้อมช้างเก้าเชือก จากศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างสุรินทร์ซึ่งมีช้างพลายแฝดคู่แรกของโลก ทองคำทองแท่ง ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน สิบเก้า รูป
สำหรับพิธีทำบุญตักบาตรในครั้งนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการนำช้างซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง มาร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะจัดพิธีทำบุญตักบาตรที่หน้าศาลากลางจังหวัดโดยมีนายคันฉัตรตันเสถียรผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และมีพระสมุทรวชิรโสพลเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีด้วยความจงรักภักดี
ด้านประสบกนิกรชาวบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมพิธีทำบุญ เป็นการบำเพ็ญกุศลบริเวณหน้าทุ่งดอกดาวเรืองครับที่ได้ร่วมกันปลูกเป็นอักษรหมายเลขเก้าไทย
พร้อมข้อความปลูกด้วยใจเทิดทูลรดน้ำด้วยหยาดน้ำตา
ข้าพระพุทธเจ้าชาวบางคล้าฉะเชิงเศร้า
ซึ่งขณะนี้ดอกดามเรืองต่างออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งอย่างสวยงาม
จากนี้ยังมีการแสดงของนักเรียนจิตอาสา
ร่วมรำถวายหน้าพระบรมชายลักษณ์
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้
ปิดท้ายที่สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยมีนายพลากรสุวรรณรัฐองค์คมนตรีเป็นประธานในพิธี
พร้อมด้วยนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
นำคณะกีฬาครูผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่สมาคม
ร่วมถวายพัฒนาหารเพลพระสงฆ์สิบรูป
และยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยอย่างพร้อมเพลียงกัน